ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้นี่หรือเปล่า
ที่เป็นสาเหตุที่เราไปซื้อลอตเตอรี่

บางฉบับเนี่ยคุณค่ะถ้าเป็นเลขดังเนี่ย
ราคาพุ่งใบละ๑๗๐บาท
สลินเคยเจอมาแล้วตำรวจอยากรู้พิกัด

เขาบอกว่าต้องมีการจ่ายสวยกันนะคะถึงจะสามารถจ่ายเกินราคาได้
สวยคืออะไรสวยลอตเตอรี่คืออะไร
สมมุติว่าคุณเป็นคนที่เป็นลอตเตอรี่ขายเร่แม่ค้าลอตเตอรี่ขายได้ดิฉันเป็นเจ้าถิ่น
คุณจะมาขายในถิ่นที่ฉันใช่ไหมคุณต้องจ่ายสวยมาก่อนสองร้อยห้าสิบบาทต่องวด
แล้วคุณจะได้สติ๊กเกอร์จากดิฉันไปแปะหน้าอกไว้เลยขายราคาเท่าไหร่ก็ได้
นี่เรียกว่าการขายสวยการเป็นสวยอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เพชรชบูรณดิฉันว่าตำรวจซวยด้วยแน่เพราะมีการเอ่ยชื่อภูมิกับด้วยนะ

แต่ต้องเสียทุกที่ วังโป่งก็เสียนะ เสียถ้า วังโป่งก็เสีย
ไปที่ไปน่ะคือเขาจังหวะที่มันไม่เจอ
ไอ้ที่ แล้วใครไปใครกำหนดการมาครับเนี่ย

ต้องบอกชื่อมาครับ

ในอำเภอชนแดนมีโลโก้ทุกแผงเข้าใจไหม
มึงไปแหกตาดูในหน้าธนาคารหน้าอะไรก็ช่างมีหมด
เดือนละสองร้อยห้าสิบมันโอ๊ยกินเหล้าขวดเดียวก็หมดแล้ว

ไม่อะผมผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุรี
แต่ค้าขายผมเสียค่าน้ำมันนี่ผมก็แทบจะไม่เหลือแล้ว
หวยก็แพง ไม่จริงไม่จริงครับ
ใบละสิบบาทนี่มันก็รวยแล้ว
ขยายความกันต่อค่ะในคลิปที่ท่านได้รับชมไปแล้ว
เป็นวิวาทะระหว่างพ่อค้าลอตเตอรี่เจ้าถิ่น
ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์
กับพ่อค้าขายลอตเตอรี่ขายเร่หาบเร่แผงลอยค่ะ
เข้ามาในถิ่นเขาก็ต้องจ่ายสวยเขาว่ากันแบบนี้นะคะ
แล้วในคลิปชัดเจนมากบอกว่าเป็นผู้กำกับชนแดน
สั่งให้มาเรียกรับเก็บสวย

สวยหรือซวยไม่รู้เดี๋ยวขยายความต่อตำรวจอ่า

คือคนที่บอกว่าเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยพ่อค้าลอตเตอรี่เจ้าถิ่นเนี่ยบอกว่า
ใครก็ต้องจ่ายงวดละสองร้อย
ใครที่มาขายตรงนี้ ต้องจ่ายสองร้อยห้าสิบทุกงวด
แล้วจะได้รับสติ๊กเกอร์ขายลอตเตอรี่เกินราคาได้
ขายเท่าไหร่ก็จะไม่มีใครว่าเขาอ้างแบบนี้
แล้วอ้างลามปามไปถึงผู้กำกับในพื้นที่
เป็นคนสั่งการขณะที่พ่อค้าเร่ก็ไม่ยอมจ่ายอะ
โดนขู่ว่าหากไม่เสียเดี๋ยวสักวันก็ต้องเจอ
เตือนไว้หากไม่เชื่อก็แล้วไป

มันเป็นเรื่องของปากท้องความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ตอนนี้หากินก็ยากแล้วนะคะ

โทรศัพท์ไปสอบถามรองผู้การจังหวัดเพชรชบูรณ์
พันธุ์ตำรวจเอกทเดชกล่อมเกลี้ยง
รองผู้การชี้แจงบอกว่าเห็นแล้วเห็นคลิปนี้แล้ว

ข่มขู่รีดเงินจากพ่อค้าขายลอตเตอรี่ขายเร่

ตอนนี้พยายามติดตามตรวจสอบชายในคลิปมาสอบสวน
ก่อนหน้านี้นะผู้การจังหวัดเพชรบูรณ์ก็กำชับกำชา
กำชับแล้วกำชับอีกบอกว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นในพื้นที่ไม่ได้
เพราะเป็นเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
ตำรวจเพชรบูรณ์ตอนนี้ นั่งติดเก้าอี้ไหมถ้ามีการตรวจสอบเพิ่มเติม

ไม่ว่าการตรวจสอบเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะหลายพื้นที่ที่ไปเจอว่าลอตเตอรี่ขายเกินราคา
ส่งมาที่หน้าจอได้ชี้เป้ามาได้นะคะและ ได้